รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เพื่อมอบนโยบายการทำงานให้กับผู้บริหารส่วนหน้า โดยเน้นย้ำให้นำยุทธศาสตร์พระราชทานมาใช้เข้าใจเข้าถึงพัฒนาค่ะ
พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะดูแลศูนย์ประสานงานการบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
หรือกระทรวงศึกษาธิการส่วนหน้า ลงพื้นที่เป็นประธาน มอบนโยบายและสั่งการ การปฏิบัติงานให้กับผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงาน และบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยเน้นย้ำการบูรณาการงานที่เข้มแข็งภายใต้ เจ็ด จุดเน้น พร้อมน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจเข้าถึงพัฒนามาเป็นหลักในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์
โดยในที่ประชุมได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานตามโครงสร้างของแต่ละฝ่ายจำนวน ห้า กลุ่มรวม ยี่สิบสาม คนค่ะ
พลเอกสุรเชษฐ์บอกว่าจะมุ่งเน้นการขับเคลื่อนงานของศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีประสิทธิภาพตามกรอบแนวทางการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใน เจ็ด จุดนะคะ
เช่น การรักษาความปลอดภัย การพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการสร้างโอกาสทางการศึกษา ซึ่งจะทำให้การศึกษาชายแดนใต้ยกระดับสูงขึ้น จนจบมามีงานทำ เพราะว่าการศึกษาถือเป็นรากฐานสำคัญที่สามารถช่วยสนับสนุนในการแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ให้เกิดสันติสุขได้ค่ะ